คุณผู้ชมไปต่อที่ลำปาง
ผู้ชายคนหนึ่งก็คงไม่คิดว่าการขับอีแตนเป็นประจำทุกวัน

ขับอีแตนขนข้าวเปลือกจากดาวไปนู่นไปนี่
วันหนึ่งขับอีแตนอยู่มีกระบะพุ่งมา

แล้วอีแตนคู่ใจเขามันตกข้างทางไป
ตัวเขาเองเสียชีวิตคุณผู้ชม
หลานชายสิบขวบนั่งมาด้วยก็บาดเจ็บ
ไม่คิดเลยว่าภานะคู่ใจที่ขับทั้งชีวิตนะฮะ
จะมาประสบเหตุแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณสะพานข้ามลำห้วย
สมัยหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลสมัยอำเภอศพปราบที่ลำปาง
ในลำห้วยไปเจอรถอีแตนบรรทุกข้าวเปลือก นะฮะ
ก็บรรจุอยู่ในกระสอบอยู่เนี่ย
ก็อีแตนยังหงายท้องล้อชี้ฟ้า
ในรถอีแตนก็มีคนติดอยู่หนึ่งคนคือนายบุญเกิด

อีแตนทับอยู่ที่บริเวณหน้าอกเสียชีวิต
ชาวบ้านช่วยกันพลิกอีแตนนำร่างขึ้นมา
แต่ก็เขาเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
นายบุญเกิดตอนแรกหายใจรัวดินแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
แล้วก็มีคนเจ็บหนึ่งคนคือเด็กชายดวงปกรณ์ใจเรือนอายุสิบปี

ชาวบ้านก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

คือจริงจริงแล้วเนี่ยในเรือนเนี่ยนะฮะ

ผู้ตายนะฮะก็เลยมีการขับอีแตนไป

โดยมีหลานชายนั่งไปด้วยนะครับ
นายบุญเกิดขับอีแตนไป

แล้วก็พอขับไปถึงตรงนี้เป็นทางลงเนิน

ผู้ตายเองก็กำลังวิ่งลงเนินมาพอดี

แล้วคาดว่าเบรกน่าจะเกิดมีปัญหาขึ้นมา
ทำให้รถนั้นตกลงบนลำห้วยพลิกคว่ำแล้วอีแตนมันทับตัวเขาที่หน้าอก
เขาก็ลุกขึ้นมาไม่ได้หายใจไม่ออกแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนหลานชายนั้นก็กระเด็นออกมาจนบาดเจ็บเลยนะครับอะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ยังไงขับรถก็ต้องระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ